การเมืองว่ากันต่อนะ หลายคนก็วันนี้คนพูดถึงกันเยอะมาก
ดูทั้งในไอจีสตอรี่ในทวิตเตอร์ในโซเชียลต่าง
คือความคิดเห็นมันหลากหลายจริงจริงนะคะ เอาเป็นว่าเราต้องโหวตนายกกันอีกครั้ง
สัปดาห์หน้า อาจารย์วันนอบอกแล้ว ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ
พระรหัสสบดี ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม นัดหมายเวลา เก้านาฬิกา
นะฮะแต่ดูผลวันนี้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับการประชุมร่วมกันของสสสว
ประชุมรัฐสภานะฮะซึ่งในการประชุมวันนี้เนี่ย
เพื่อลงมติให้ความเห็นชอบบุคคลที่สมควรได้รับ แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไทย
นัดประชุมกันตั้งแต่เก้านาฬิกาสามสิบนาที อย่างที่ทราบวิปสามฝ่ายเมื่อวานนี้ ค่ะ
คุยกันไว้ว่าคงต้องอภิปรายกันก่อนว่าจะเสนอชื่อซ้ำได้ไหม อืม
บุคคลที่เคยเสนอชื่อไปครั้งที่แล้วแล้วก็ไม่ผ่านความเห็นชอบไปแล้วเนี่ยค่ะ
จะเสนอซ้ำได้หรือไม่คือชื่อของคุณพิธาริมเจริญรัฐ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเปิดการประชุมวันนี้มานะฮะคุณสุธินคลังแสง
ให้รัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็มีสอสอในซี่ของอีกฝั่งหนึ่งนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง
แล้วก็สวเนี่ยลุกขึ้นโต้แย้งทันทีนะครับ
โดยยกข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามข้อที่สี่สิบเอ็ด
ซึ่งระบุว่ายัตติใดตกไปแล้วห้ามนำยัตติ
ซึ่งมีหลักการเช่นเดียวกันขึ้นเสนออีก
ในสมัยประชุมเดียวกันเว้นแต่ยัตติที่ยังไม่ได้มีการลงมติ
หรือยัตติที่ประธานรัฐสภาจะอนุญาต
ในเมื่อพิจารณาเห็นว่าเหตุการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไป
เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ตามข้อบังคับตรงนี้เนี่ย
เสนอชื่อคุณพิธาไม่ได้ อืม
ประธานในที่ประชุมนะครับก็คือคุณวันมุธมัธนอมธา
ประธานรัฐสภาก็เลยให้มีการอภิปราย
แล้วมีการถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องของระเบียบข้อบังคับต่างเนี่ย
กินเวลาเนี่ยแปดชั่วโมงได้นะ

อันนั้นเถียงเรื่องข้อบังคับไหน

งั้นอภิปรายกันได้ก็แล้วลองอภิปรายกัน
ก็ใช้เวลาไปอีกสองสามชั่วโมง ค่ะ

สุดท้าย สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้นะครับ
อาจารย์วันนอร์ประธานรัฐสภา ซึ่งทำหน้าที่ในการประชุมนะครับ
ก็ให้สมาชิกลงมติด้วยการเสียบบัตร ใช้บัตรเสียบเข้าไปในเครื่องที่อยู่หน้าโต๊ะแต่ละคน
ก็เสียบบัตรแสดงตนก่อนเพื่อดูองค์ประชุมก่อนลงมติ
ว่าการเสนอชื่อนายพิธา เพื่อให้ที่ประชุมพิจารณา เลือก เป็นนายกอีกครั้ง
ถือว่าเป็นยติที่ตกไปแล้วแล้วนำขึ้นมาเสนอในสมัยประชุมเดียวกันได้อีกหรือไม่
ผลการ ลงมติ ปรากฏว่า เสียงส่วนใหญ่ ของ ที่ประชุม รัฐสภา นะครับ ได้ขออาศัยอำนาจของ ประธานในการวินิจฉัยเรื่องดังกล่าว
เห็นด้วยอ่าคือท่านผู้ชมฮะคือตรงเห็นด้วยเนี่ย
ไม่ใช่เห็นด้วยว่าให้คุณพิทาโหวตได้นะ
ค่ะเห็นด้วยนี่คือเห็นด้วยสำหรับผู้ที่เสนอว่า ยัตติซ้ำชื่อซ้ำไม่ได้
คือเห็นด้วยว่ามันเข้าข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด คือเสนอชื่อซ้ำไม่ได้
ไม่เห็นด้วยเนี่ยคือแย้ง เห็นว่ามันไม่ได้เข้าข้อสี่สิบเอ็ดแปลว่าเสนอชื่อซ้ำได้
ซึ่งเสียงน้อยกว่า นั่นเท่ากับว่า เสนอชื่อซ้ำไม่ได้ในสมัยประชุมเดียวกันนะฮะ ใช่ค่ะ คือเขาบอก
ถ้าจะเสนอใหม่ต้องสมัยประชุมหน้า ใช่ซึ่งเขาบอกว่าตัวเลขเนี่ยน่าสนใจที่ไม่เห็นด้วย
หรือที่บอกว่าให้เสนอชื่อซ้ำได้เนี่ยมันคือสามร้อยสิบสองเสียง จำนวนมันเท่ากับฝั่งแปดพรรคร่วมไหมคะ อ่า
ก็เท่ากันแต่ถ้าไม่นับคุณพิธาเนี่ยคุณพิธาไม่อยู่ ใช่ไหมหรือว่าเสียงไหน
งดออกเสียงแปดเสียง คือเสียงจากทางไหนอย่างไร แต่ถ้าจะนับแค่สามหนึ่งสองนะคุณอรัชพร ค่ะ
อันนี้คือเท่ากับซีกของก้าวไกลเพื่อไทยเขามีอยู่ใช่ไหม ใช่ค่ะ
เราจำได้ไหมสิบสามกรกฎาคมที่โหวตเลือกนายกครั้งแรกอะ คุณพิธาได้เท่าไหร่ ค่ะ
นั่นเท่ากับว่าตอนนี้ถ้านับเอาเอาตัวเลขกลมๆเนี่ยสามหนึ่งสองเนี่ย หายไปเท่าไหร่หายไปสิบสอง
อย่างที่ทุกผู้ชมเห็นนะครับมีงดออกเสียงแปดไม่ลงคะแนน
เสียงอีกหนึ่งนะครับจากนั้นประธานรัฐสภา
ก็กล่าวสรุปในที่ประชุมนะครับ
โดยบอกว่าเนื่องจากขณะนี้สารรัฐธรรมนูล ได้พิจารณามีมติให้นายพิธางดปฏิบัติหน้าที่
เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกกึ่งหนึ่งของที่ประชุมทั้งสองสภาในวันนี้ก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนเสียง
ผลการลงมติเห็นด้วยว่าโหวตชื่อซ้ำไม่ได้เนี่ยสามร้อยเก้าสิบห้าเสียงถือว่ามติเกินกึ่งหนึ่ง
ดังนั้นการใช้มติตามข้อ สี่สิบเอ็ด คือไม่สามารถ เสนอชื่อนายพิธาซ้ำได้ ในสมัยประชุมนี้ภายหลังมาเพิ่มอีกหนึ่ง นะ เห็นด้วยสามร้อยเก้าสิบห้านะครับ
จึงเป็นผล แล้วก็ปิดประชุมทันทีเลยนะครับ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที
คือเขาบอกตอนปิดประชุมช็อต feel เหมือนกันนะ
คะแนนที่ออกมา จึงเห็น ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบห้า ก็ถือว่าที่ประชุมนี้มีมติเกินกึ่งหนึ่งนะครับ

การใช้มติตามข้อ สี่สิบเอ็ด ดำเนินการใช้ได้
ก็คือไม่สามารถ
จะเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้ในสมัยประชุมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็

เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงใช่ไหม ค่ะ มา

ที่อาจารย์ วัน นอร์ อ่าน ผลการลงมติเสร็จจึง เห็นทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบห้า
จะเป็น เสียงประมาณ สาม สี่ ห้าเสียง ก็ ถือว่า
ท่านประธานครับท่านประธานครับท่านประธานครับท่านประธานครับอยู่อย่างเงี้ย

แล้วก็กดออกมันจะมีเสียงคุณวิโรธเป็นคนสุดท้ายที่บอก
ประชุมหน้า สมมุติถ้าช่วงเวลานั้น เขาไม่มีนายกเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ ใช่ค่ะ
รู้หรือว่ายังไม่ได้นายกแล้วต้องมีการเสนอชื่อกันใหม่
คุณพิทายังไม่ได้ถูกวินิจฉัยอะไรในเรื่องคดีความอะไรต่าง

ก็สามารถที่จะเสนอชื่อให้โหวตใหม่ได้
แต่ในสมัยประชุมรัฐสภาสมัยหนึ่งเนี่ยคุณรัชพร

นี่สัปดาห์หน้าอาจารย์เขานัดอาจารย์วันนอนนัดประชุมแล้ว

คุณวิโรธลักษณะอดีศรสอสอบัญชีรายชื่อพักก้าวไกล

แต่ตอนนั้นไม่เป็นผลแล้วประธานสั่งปิดประชุมแล้ว
เนี่ยนะฮะ ท่านท่านประธาน ท่านประธานครับ ท่านประธานครับท่านประธานขออนุญาตนิดนึงครับ ขออนุญาต ผมขออนุญาต ประชุมครับ ท่านประธานครับ ผมผมขออนุญาตหารือท่าน
ธานนิดนึงครับเอ่อเอ้า เสียงคุณวิโรจน์ใช่ไหม ท่านประธาน เอ้า เนี่ยผมขอ ท่านประธานครับผมขออนุญาต หารือท่านประธานนิดนึงครับแล้วก็เป็นเสียงอ่อน ผม ขออนุญาต ท่าน ประธานครับ ผมผมขออนุญาต หารือท่านประธานนิดนึงครับ
เอ้า มีอากับเอาด้วย อ่าคือกำลังจะพูดต่อเออแล้วพอเสียงออดมาช็อต feel ปุ๊บก็เอ้า ใช่ค่ะ ปิดประชุม ท่านผู้ชมครับ
เราก็ไปตามหาคุณวิโรธนะฮะหลังประชุมกันเสร็จ
นะครับคุณวิโรธบอกกับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ในช่วงเวลานั้นพยายามยกมือขึ้นชี้แจง เพื่อจะขอทำ
ความเข้าใจอยากจะบอกว่าที่ท่านประธานสรุปว่า

จะเสนอนายพิธาซ้ำไม่ได้เนี่ยซึ่งจริงที่ถูกต้อง
คือการเสนอจะต้องเป็นไปตามข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด
คือถ้ามีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปก็สามารถเสนอได้
คือคือถ้าจะบอกว่าอาจจะเสมอไม่ได้ภายในสมัยประชุมนี้

ถ้ามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงใหม่ความจริงก็เสนอชื่อคุณพิทาได้นะ
ในสมัยประชุมนี้คุณวิโรธพยายามจะบอกอย่างนี้
มีแหล่งข่าวจากพระเก้าไกลนะฮะที่อธิบายเพิ่มเติมกับเรานะครับ
บอกว่าหากดูข้อระเบียบบังคับการประชุมที่ สี่สิบเอ็ด
ของที่ประชุมรัฐสภาระบุไว้ว่าห้ามเสนอยัตติเดิม
ซึ่งการเสนอในครั้งนี้มีการเสนอชื่อนายพิธาเพียงแค่คนเดียว
เหมือนเดิมกับการโหวตนายกครั้งที่หนึ่ง เมื่อสิบสามกรกฎาคม ค่ะ
แต่หากครั้งที่สาม ซึ่ง อาจารย์วันนอนัดแล้วใช่ไหม
พฤหัสหน้า ถ้ามีการเสนอชื่อผู้ท้าชิงนายกเพิ่มขึ้นมา ค่ะ
อันนี้เหตุการณ์เปลี่ยนใช่ไหม
เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ชื่อพิธาก็เสนอได้สิ เพราะถือว่าเหตุการณ์เปลี่ยนไง

ซึ่งบรรทัศน์สุดท้ายตรงนี้เนี่ยนะฮะ ระบุว่าแล้วแต่ประธานจะพิจารณาเห็นชอบ ผลประโยชน์ของประชาชน
เลยอยากให้ทำความเข้าใจว่า ครั้งนี้อาจไม่ได้เป็นการเสนอชื่อโหวตครั้งสุดท้าย
แล้วสมาชิกส่วนเสียงส่วนใหญ่บอกมันซ้ำกับครั้งที่แล้ว
ครั้งหน้า ถ้ามีชื่อคนอื่นคู่กับคุณพิธาด้วย
อันนี้ก็ถือว่า มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง เป็นยติ

มาเราพบอะไรที่พยายามที่จะศรีธนญชัยเนี่ยนะครับตีความพยายามจะจ้องตัวอักษรเพื่อตีความตัว
ฎหมายเพื่อลิดรอนผลประโยชน์ของประชาชนแล้วก็พาบ้านเมืองสู่ทางตันเนี่ยเราเองก็

ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยู่ในสำนึกของพวกเรา

การตีความกฎหมายเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์
ให้บ้านเมืองไปต่อได้ให้บ้านเมืองมีทางออก
ส่วนการโหวตเลือกนายกในครั้งหน้าเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณวิโรธบอกว่าคณะทำงานของแปดพักร่วม
ในซีกสามร้อยสิบสองเสียงก็คงต้องคุยกัน
แล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นบอกว่ามันก็เหมือนกับการทำงาน

เราก็เป็นกัปตันบ้าง หรือว่าไปเป็นอย่างอื่นบ้าง ค่ะ
เปรียบไปก็เหมือนการปั่นจักรยานแปดคัน
ผลัดกันขึ้นนำบ้างรับแรงลมบ้าง

ขับนำกันบ้างตามกันบ้างก็ต้องช่วยกัน
แต่สุดท้ายทั้งแปดคันต้องเข้าเส้นชัยพร้อมกัน
และมันคือเส้นชัยของคนไทยทั้งประเทศ

ซึ่งวันนี้อีกหนึ่งคนที่หลายคนก็พูดถึงกันเยอะนะคะ
ก็ คือ คนที่ทำหน้าที่ประธานสภา ผมใน ภายหลังครับท่านประธานครับอย่างนี้ผมเสียหายครับ

เราก็มีการไปพูดคุยสัมภาษณ์อาจารย์วันนอเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าอาจารย์ก็ประกาศชัดเจนแล้วล่ะว่า
พฤหัสหน้า ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
เราจะมีการประชุมกันอีกครั้ง
ซึ่งก็จะเป็นการโหวตนายกรอบที่สาม
แต่จะได้หรือไม่ได้นี่อันนี้อาจารย์บอกตอบไม่ได้จริงนะคะ
เริ่มขึ้นก็คือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเราจะเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเลย
ทีนี้อย่างที่ถ้าดูจากในการลงมติในวันนี้เนี่ย
จะเสนอชื่อคุณพิธาคนเดียวในสมัยประชุมนี้มันไม่ได้แล้ว
ส่วนการอภิปรายที่หลายคนบอกว่ามันยืดเยื้อไปไหม
ส่วนตัวอาจารย์วันนอมองว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของการอภิปราย
ซึ่งก็พยายามที่จะควบคุมการประชุมให้อยู่ในความเรียบร้อยที่สุด

ส่วนรอบสามถ้าได้นายกเลยในการโหวตมันก็จะดี
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหม
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกรัฐสภาที่เข้าประชุมกันเต็มที่นั่ง
ยืนยันว่าส่วนตัวไม่มีความกังวลในการทำหน้าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ถึงแม้จะมีการลุกขึ้นประท้วงหลายครั้งค่ะ
จะมีการประชุมเพื่อเลือกนายก

กรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
หวังว่าในการประชุมคราวต่อไป
คงจะได้รับความร่วมมือจากสมาชิกรัฐสภาเช่นนี้ครับ
ในฐานะเป็นประธานสภา ยี่สิบเจ็ด อยากให้ได้นายกจบเลยไหมครับท่าน
ไม่แน่ใจครับแต่ว่าประชาชนทั่วไป
นะครับก็อยากให้มัน เสร็จสิ้น

ตอนนี้โดนประท้วงบ่อยนี่ท้อใจไหมคะ
ไม่มีการท้อใจเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ของการประชุมต้องให้เขาได้แสดงความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่ครับ เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้านะฮะ พฤหัสบดี ค่ะ